มีอีกพื้นที่หนึ่งที่อยากให้ไปติดตามกันนะคะ
ก็คือที่หน่วยเลือกตั้งโรงเรียนสวนบัวซอยราชครูเขตพญาไทย
จุดนี้ค่ะนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกตก็เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้ว
แล้วก็ยังฝากประชาชนด้วยนะคะว่า
ให้น้อมนำเรื่องของพระบรมราชวาสในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ให้เลือกคนดีเข้ามาบริหารประเทศด้วย
บรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ
เราไปติดตามจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามานะคะ

ประธานกกตขอประชาชนอย่ากังวลกรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีการแจกปากกาที่เป็นหมึกล่องหนให้กับผู้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นทั้ง เก้าหมื่น กว่าหน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศนั้นยังไม่พบความผิดปกติเรื่องนี้ครับ
ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือบริเวณโรงเรียนสวนบัวซอยราชครูครับซึ่งมีทั้งหมดสามหน่วยเลือกตั้ง
ซึ่งก็จะเห็นได้ว่ายังมีประชาชนจำนวนหนึ่งนะครับออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอยู่
ซึ่งก่อนที่จะมีการเปิดหีบในเวลา แปดนาฬิกาที่ผ่านมาครับ จะมีประชาชนมาต่อแถวเข้าคิวเกือบ ยี่สิบ กว่าคนนะครับ
แต่เนื่องจากว่าการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่ที่นี่เป็นไปด้วยความรวดเร็วนะครับทำให้การต่อแถวเข้าคิวนั้นไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าที่ควรครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการแบ่งงานกันทั้ง ผู้ที่รับผิดชอบตรวจบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับรวมถึงตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆด้วยครับ
ซึ่งจุดนี้นะครับผู้ที่เดินทางมาใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเป็นคนเป็นคนแรกนะครับ คือนายอมรวิทย์นาคอนทัพอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับ
ก่อนที่นายอิทธิพรบุญประคองที่เดินทางมาตรวจสอบความเรียบร้อยของการเลือกตั้งครั้งนี้ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็ได้เดินทางเข้ามาใช้สิทธิ์ในหน่วยเลือกตั้งนี้เป็นคนที่สองครับ
ซึ่งประธานกกตนะครับยังให้ได้ได้ให้สัมภาษณ์กับเรานะครับว่าการเลือกตั้งวันนี้เบื้องต้นทั้ง เก้าหมื่น กว่าหน่วยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ยังไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใด ซึ่งวันนี้นั้นถือเป็นวันสำคัญของประเทศครับ
จึงอยากจะเชิญชวนให้ประชาทุกประชาชนทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้ง โดยเตรียมเอกสารหลักฐานเป็นแค่บัตรประชาชนเท่านั้น
หรือถ้าเกิดใครหาไม่เจอนะครับก็สามารถเตรียมใบขับขี่หรือหนังสือเดินทางที่มีเลขสิบสามหลักของตัวเองมาได้ครับ
ส่วนเรื่องของกระแสข่าวที่มี ที่มีการระบุว่าเจ้าหน้าที่จะแจกปากกาที่เป็นหมึกล่องหนให้กับประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
ประธานกกตก็ยืนยันว่าได้มีการตรวจสอบหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดแล้วยังไม่พบความผิดปกติเรื่องดังกล่าวครับ
สุดท้ายก็อยากจะฝากไปที่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ
รวมทั้งท่านเจ้าหน้าที่ทั้งหลายด้วยว่าในการมาลงคะแนนในวันนี้

ขอให้คำนึงหรือว่าตระหนักถึงประกาศสำนักพระราชวังเมื่อคืนนี้นะครับ
ที่น้อมนำพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เก้านะครับ
รัชกาลที่สิบท่านเป็นห่วงนะครับอยากให้เราได้เลือกคนดีเข้ามาบริหารบ้านเมือง
นะครับขอให้ท่าน ใช้สิทธิ์โดยคำนึงถึงประกาศสำนักพระราชวังฉบับดังกล่าวด้วยนะครับ
สำหรับโรงเรียนสวนบัวซอยราชครูแห่งนี้นะครับจะมีประชาชนเดินทางมาใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งประมาณ สามพัน คนครับ
ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือหน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบหก นะครับ มีประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประมาณ เก้าร้อย กว่าคน
ซึ่งประธานกกตก็บอกว่าถ้าบรรยากาศการดำเนินการการเลือกตั้งแบบเป็นลักษณะแบบนี้
คือไม่มีประชาชนต่อแถวเข้าคิวคอมเมนต์จำนวนมาก
ก็คาดว่าทั้งหมดจะเรียบร้อยภายในเวลา สิบห้า นาฬิกาครับส่วนเขตเลือกตั้งไหนที่มีประชาชนต่อแถวเข้าคิวจำนวนมากนั้นก็ก็จะมีการ
ให้เจ้าหน้าที่นะครับเกณฑ์ประชาชนเข้าไปในคูหาเลือกตั้งก่อนอ่าหลังจากเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปครับเพื่อไม่ให้มีการผิดกฎหมายนะครับและนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
ผมเจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากโรงเรียนสวนบัวซอยราชครูครับ